สำหรับผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นล่าสุดวันนี้ก็คือ แปดสิบเก้า ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีตัวเลขภาพรวมขึ้นมุมจอแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นต่อเนื่องตลอดทั้งรายการ
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูแยกย่อยในรายภาคในรายจังหวัดว่าแต่ละพื้นที่มีผู้ป่วยมากน้อยขนาดไหนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดความเสี่ยงพอกัน
ในส่วนของภาคกลางเนี่ยกรุงเทพยังมีผู้ป่วยมากที่สุดนะคะเก้าร้อยแปดสิบราย
รองลงมาคือนนทบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย สมุทรปราการ เก้าสิบสาม ราย ปทุมธานี ยี่สิบแปด ราย สมุทรสาคร สิบเจ็ด ราย
นครปฐม สิบหก ราย ประจวบคีรีขันธ์ สิบสี่ ราย กาญจนบุรี สิบ ราย ราชบุรี แปด ราย
สระบุรี ห้าราย สุพรรณบุรี สี่ ราย ลพบุรี สอง ราย นครนายกก็สองรายนะคะ เพชรบุรี หนึ่ง ราย
ส่วนพระนครศรียุธยาเดิมไม่มีผู้ติดเชื้อแต่ล่าสุดมีแล้วมีหนึ่งคนแล้วนะคะ
ส่วนภาคเหนือค่ะที่เชียงใหม่มีผู้ป่วยมากที่สุดคือสามสิบสามราย
รองลงมาคือเชียงราย เก้า ราย นครสวรรค์ เจ็ด ราย แม่ฮ่องสอน ห้า ราย
พิศนุโลกอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์สุโขทัยลำพูนพะเยาและจังหวัดตากจังหวัดละสามรายนะคะ
ส่วนจังหวัดแพร่อุทัยธานีจังหวัดละหนึ่งราย ลำปางเนี่ยเดิมไม่มีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ล่าสุดมีแล้ว มีหนึ่งคนแล้วค่ะ
ภาคอีสานค่ะ นครราชสีมายังมีผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ สิบห้า ราย
ศรีสะเกษเจ็ดราย ขอนแก่นห้าราย มุกดาหาร หนองบัวลำพู จังหวัดละสี่ราย
ร้อยเอ็ด เลย กาฬสินธุ์ จังหวัดละ สาม ราย ชัยภูมิ อำนาจเจริญ หนองคาย จังหวัดละ สอง ราย
ยะโสธรนครพนมจังหวัดละหนึ่งรายค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกค่ะมีผู้ป่วยมากที่สุดก็คือ
ชนบุรีเหมือนเดิมนะคะ ห้าสิบเก้าราย
สะแก้ว สิบสอง ราย ฉะเชิงเทรา สิบเอ็ด ราย
ระยอง สี่ ราย จันทบุรี ปราจีนบุรี จังหวัดละ สาม รายค่ะ
ส่วนภาคใต้โอ้โหตัวเลขผู้ป่วยนี้เพิ่มขึ้นหลายจังหวัดเลยนะคะ
ภูเก็ตเนี่ยเยอะเลยหนึ่งร้อยเจ็ดรายแล้วอะค่ะยะลาห้าสิบสองรายปัตตานีสี่สิบสี่ราย
สงขลา สามสิบเจ็ด ราย นราธิวาส สิบหก ราย สุราษฎร์ธานี สิบห้า ราย กระบี่ สิบสอง ราย
นครศรีธรรมราช หก ราย พัทลุง ตรัง ชุมพร จังหวัดละ ห้า ราย
พื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดเขาประกาศปิดจังหวัดแล้วนะคะ
ห้ามเข้าห้ามออกบางจังหวัดนี่ปิดโรงแรมกันแล้วด้วยนะคะ
ตรการเขาเข้มข้นขึ้นรอสอบแหล่งติดเชื้ออีกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่รายนะคะ
ก็เลยยังไม่สามารถระบุได้ว่าอยู่ในจังหวัดไหนตอนนี้ดูตามแผนที่แบบนี้เลย
มีเขียวแค่สิบสามจังหวัดอะสีเขียวแค่นี้คือชัยนาฏสมุทรสงคราม
สิงห์บุรี อ่างทอง กำแพงเพชร พิจิตร น่าน บึงกาฬ สกลนคร ตราด พังงา ระนอง สตูล
นี่คือจังหวัดที่ยังไม่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าค่ะ
เราก็หวังให้จังหวัดอื่นค่อยกลับเป็นสีเขียวในไม่ช้านะคะ
ทีนี้ไม่รู้ว่าจะพูดว่าคนไทยเนี่ยดื้อหรือจะบอกว่ามาตรการของเรามันอ่อน
ไม่รู้จะพูดคำไหนดีนะเพราะว่าถึงแม้ว่านายกจะออกมาประกาศเคอร์ฟิลล์ทั่วประเทศแล้วเนี่ย
ก็ยังคงมีคนฝ่าฝืนหลายพื้นที่หลายจังหวัดเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดเนี่ยถูกดำเนินคดีไปทั้งหมด สี่สิบสอง คดีค่ะ
คนออกมารถเนี่ยเป็นพันคันเลยนะคะ
ไปดูกันหน่อยค่ะพลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รับมอบหมายจากพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
และพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คือเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็อุตส่าห์ใจดีแล้วนะ

มีมาตรการดุลยพินิษฐ์ในการผ่อนผันให้สำหรับคนที่มีเหตุจำเป็นตามประกาศหรือข้อกำหนด
สำหรับเมื่อคืนนี้ค่ะมียานพาหนะผ่านจุดตรวจทั้งสิ้นเนี่ยเกือบ แปดพัน คันนะคะ
คนกว่าหนึ่งหมื่นคนแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มคนยกเว้นค่ะ
ก็คือทำงานเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคการเกษตรการเข้าเวรทำงานแพทย์โรงงานอุตสาหกรรม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อกำหนดที่เขายกเว้นไว้ให้
แต่คนที่ฝ่าฝืนมารวมกลุ่มกันมั่วสุมแข่งรถก็มีนะคะ
คันจำนวนคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ
แล้วก็ยังมีกลุ่มชุมนุมมั่วสุมเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อในเคหสถาน
เป็นยานพาหนะสามคันและคนอีกแปดคนด้วย
สรุปแล้วนะคะมีการตักเตือนไปทั้งหมด เก้าสิบสี่ คนดำเนินคดี สี่สิบสอง คน
ซึ่งการดำเนินคดีเนี่ยเขาพิจารณาแล้วว่าคุณไม่มีเหตุผลรองรับที่มันฟังขึ้นเลย
กลุ่มหนึ่งคือมั่วสุมแข่งรถอีกกลุ่มนึงคือบอกไปงานเลี้ยง
นี่มันขาดต่อประกาศเคอร์ฟิลล์ที่ออกมานะคะ
บางคดียังเกี่ยวกับยาเสพติดและเมาสุราด้วยค่ะ
ตำรวจเขาต้องเกณฑ์คนมา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า นาย
กำลังพลเรือนอาสาสมัครทหารอีกรวมแล้วเนี่ยกว่าสามหมื่นนาย
ต้องมาคอยดูแลจุดตรวจต่างแบบนี้นะคะ
โอ้โหสี่ทุ่มถึงตีสี่ทั่วประเทศห้ามออกไปไหนนะคะ
มีบทลงโทษตามกฎหมายนะคะ
ถ้าหากว่าคุณมีเหตุจำเป็นเป็นอาชีพที่เขายกเว้นให้
ก็ต้องมีเอกสารบัตรประชาชนมีเอกสารของทางเจ้าหน้าที่
ทางบริษัทเขารับรองก็อะลองดูใหม่
อาจจะเป็นเพราะคืนแรกอาจจะยังกลับบ้านไม่ทัน
คำนวณเวลาไม่ถูกอะไรก็ว่ากันไป
นี่ถ้าอยู่ฟิลิปปินส์โดนยิงตายนะคะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ
ฟิลิปปินส์สั่งยิงเลยนะคะถ้าคุณออกมาในเวลาที่เขาห้ามเนี่ย
ตำรวจทหารประธานาธิบดีให้อำนาจบอกว่ายิงทิ้งได้เลย

เอาใหม่คืนนี้คืนที่สองเอาใหม่อีกที